เรื่องของในครอบครัว

เด็กชายกำลังน่ารักเลยสี่ขวบค่ะ
ตอนแรกก็มีข่าวมาว่าน้องหายไป
แล้วพ่อน้องขี่ตามหาทั้งคืนเลยนะ

พอตำรวจเอาตัวพ่อน้องไปสอบไปเค้นหนักเข้า
พ่อนั่นแหละคือคนที่ฆ่าลูกเอง
ฆ่าลูกชายตัวน้อยได้ลงคอนะ

ใช่ค่ะแล้วการที่พ่อทำเป็นขี่รถตามหา
บอกว่าลูกหายไปไหนขี่รถหาทั้งคืน
อันนี้คือตบตาเจ้าหน้าที่เหรอ?
ให้ไม่รู้ใช่ไหมว่าตัวเองคือคนทำอะ ครับ

เริ่มต้นย้อนไป ยี่สิบเจ็ด ตุลานะ
ญาติไปแจ้งความก่อนว่าน้องเจแปนเด็กชายสี่ขวบ
หายไปจากจากตลาดนัดหลังจากที่ผู้เป็นพ่อ
คือนายนัทพลหรือว่านายโจวัยยี่สิบเจ็ดปี
พาน้องเจแปนไปซื้อข้าวหมูแดง
แล้วหลังจากที่น้องหายไปเนี่ยพ่อเนี่ยในโจคนนี้นี่แหละ
ขี่รถตามหาลูกทั้งคืนเลย

เป็นห่วงเป็นใยมากลูกหายไปไหนลูกหายไปไหน
พอเที่ยงคืนกว่าวันนั้นแหละ
โจบอกว่าไงเจอแล้วเจอน้องเจแปนแล้ว
เสียชีวิตอยู่ในป่าอ้อยริมถนน
ในซอยหลังวัดหนองคล้าที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
คือห่างจากตลาดสักประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลค่ะ
สภาพศพน้องเจแปนนะคุณผู้ชม
หน้าซีดมีรอยเล็บที่หน้าผาก
ร่างกายมีรอยช้ำทั้งร่างเลย

รอยช้ำเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายโดนกระแทกโดนทุบโดนตีอะไรหรือเปล่า
ตำรวจคุมตัวในโจพ่อของน้องเจแปนไปสอบ

สุดท้ายพ่อน้องเจแปนก็เลยเปิดปากรับสารภาพ
ผมฆ่าลูกผมเอง
ผมทะเลาะกับแม่ของเจแปนนี่แหละ
ก็ต้องการประชดเมียเพราะเมียผมหนีไป
ก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวจะพาเจแปนนั่งรถออกจากบ้านไปในที่เปลี่ยว

พ่อแท้เนี่ยพอพาลูกไปที่เปลี่ยว
ลงมือทำร้ายลูกได้ลงคอด้วยมือของพ่อนี่แหละ
จนกระทั่งน้องเจแปนเสียชีวิตค่ะ
หลังจากนั้นอุ้มศพลูกนะไปทิ้งอำพรางที่ริมป่าอ้อย

คุณตำรวจ ลูกผมหายไปไหนไม่รู้
เมื่อกี้ผมยังพาลูกไปซื้อไปซื้อข้าวอยู่เลย

แล้วก็คุมตัวนายโจผู้เป็นพ่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นักข่าวก็รุมล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนกันค่ะ

ลองดูซิเขาจะตอบอะไรบ้างค่ะ
ทำไมลูกถึงหมดหมดสติคะพี่โจ พูดได้นะพี่ แล้วลูกหมดสติได้ไงคะตอนนั้นเขาร้องเหรอหรือยังไง ไม่ร้อง
อ๋อหรือว่าเขาตามหาแม่หรือยังไงถามหาแม่ไหม อ่าถามหาแม่ว่าไง หนึ่งเดือนที่อยู่กับลูกเป็นยังไงบ้างพี่ตอนที่เมียพี่ไม่อยู่แล้วอะ ไม่ครับ ไม่ถามครับ ดีครับ
นี่ไงจริงหนึ่งเดือนที่อยู่ด้วยกันตอนที่เมียไม่อยู่พ่อบอกว่าก็ดี
แล้วตอนที่จะก่อเหตุเห็นแววตาลูกแล้วไม่สงสารบ้างเลยเหรอ
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วฝั่งแม่ของน้องเจแปนบ้างล่ะคะ
แม่ก็คือนางสาวปลื้มแม่บอกว่าไม่คิดเลยนะ ว่าในโจเนี่ยจะเป็นคนทำร้ายลูก
เพราะว่าจริงโจเขารักลูกมากเลยนะ
และอีกอย่างหนึ่งน้องเจแปนก็ติดพ่อค่ะ
แต่พอมารู้ว่าพ่อนี่แหละคือคนที่ฆ่าลูก
แม่ก็รับไม่ได้ยังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ

ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำลูกตัวเองได้พี่
ใช่แต่ว่ามันเกินไปพี่
หนูก็ผิดที่หนูที่หนูเอาลูกไว้กับเขา

แต่หนูไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายลูกพี่
หนูคิดว่าเขาทำร้ายได้หนูได้คนเดียวแล้วก็คนอื่น
ไม่เคยคิดว่าเขาจะทำกับลูกตัวเอง
คือเขาทำหนูแต่หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะทำลูกอะค่ะ
ทีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วเดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จะได้ขยายผลแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ
นี่เมื่อเช้านะคุณแม่เนี่ยนางสาวปลื้มเนี่ยก็ได้เดินทางมาเอ่อ
เมื่อเช้านี้แม่ของนายโจเองเดินทางมาเยี่ยมลูกชาย

ส่วนศพของน้องเจแปนตอนนี้อยู่ระหว่างการชนะสูตร
แล้วเดี๋ยวจะประสานให้ญาติกลับเข้ามา
มารับศพไปประกอบพิธีตามศาสนานะคะ
น่าจะขาดอากาศหายใจนะจากคำรับสาภาพของผู้เป็นพ่อนะ